เรื่องการเสียชีวิตของคุณตังโมเนี่ยนะคะ
ก็มีประเด็นใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะจากปากของอดีตตำรวจสันติบาลค่ะ
ซึ่งพูดถึงบอกว่ามีตัวละครคนมีสีอืม
นั่งรออยู่ที่โรงแรมริมน้ำแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้อง
และเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณตังโมตกเรือนะคะ
ทีมข่าวของเราได้สอบถามเรื่องนี้กับท่านนี้ค่ะ
ซึ่งก็บอกว่าไม่เชื่อนะคะที่คุณแตงโมจะไปปัสสาวะท้ายเรือ
แล้วก็เชื่อว่าถ้ามีการทิ้งเวลานานไปกว่านี้
ไม่มีการเอาตัวคนบนเรือเข้าเครื่องจับเท็จ
อาจจะจับพิรุษได้น้อยลง
คุณสันทนาบอกว่าประจักษ์พยานเหลือห้านะคะชีวิตหนึ่งชีวิตเสียไปแล้ว
แล้วคนหนึ่งเป็นนักธุรกิจรู้จักกับบิ๊กที่ปรึกษาระดับประเทศ
อีกคนนึงเป็นนักธุรกิจอยู่ในวงการพูดน้ำไหลไฟดับ
ใครพูดก็ต้องเชื่อผู้ชายอีกคนเป็นลูกน้องของนายคนนี้
ส่วนผู้หญิงอีกสองคนที่เหลือก็อย่างที่ทราบ
ฉะนั้นน่าจะเดาทางได้คุณสันทนะว่าอย่างนั้น
แล้วก็บอกด้วยว่าการทำงานของตำรวจตอนนี้เหมือนมีทงที่ถูกกำหนดมาแล้ว
ว่าจะต้องออกมาในรูปแบบไหนเพราะยิ่งสอบสวนยิ่งเลือนลางไปจากข้อเท็จจริง
ไปฟังตรงที่คุณสันทนาพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
ผมไม่ได้นึกคิดเอาเองต้องเข้าใจคำนี้ด้วยและข้อมูลที่ผมทราบเนี่ยไม่ใช่เพิ่งทราบ เพียงแต่ เวลาที่ผ่านมาสัปดาห์กว่าแล้ว คือผมก็อยากให้ทางเจ้าหน้าที่เขาทำงานกันเป็นแบบอิสระ ก็ตาม
ตามประสบการณ์ตามหลักการตามหลักวิชาการที่เราพูดกันเยอะแยะมากมาย
ก็ปล่อยเขาทำแต่ยิ่งนับวัน ข้อเท็จจริงมันยิ่งลางเลือนที่เจ้า
ที่เขากำลังทำอยู่ในประเด็นของเจ้าหน้าที่เนี่ย
พูดว่ามันมันเป็นไปไม่ได้เลย
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็กลับมุ่งเน้นจะให้เข้าประเด็นตรงนี้
ตามที่เขาก็เรียนตรงเขาถูกกำหนดประเด็นมา
แล้วก็จะให้เข้า ให้การสอบสวนเนี่ยดำเนินการ
แนวทางที่เขาต้องการเพราะหากว่าเป็นตามที่
ที่ทางเจ้าหน้าที่เขาทำเนี่ยคดีนี้ก็ปิดได้
จริงวันนี้ก็ปิดคดีได้แล้วด้วยซ้ำไป
ส่วนตัวละครที่คุณสันทนาบอกว่ามีมากกว่าที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
ก็คือเขาบอกว่ามีบิ๊กผู้ใหญ่คนหนึ่งอยู่ในห้องพักโรงแรมหรู
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาและจากคำให้การที่ผ่านมา
ยิ่งให้การมากขึ้นยิ่งพิรุษจุดประสงค์ของการล่องเรือ
ครั้งนี้ไม่ได้ล่องเรือไปเที่ยวตามที่ทั้งห้าคนให้การ
แต่มีจุดประสงค์อื่นแน่นอนและตอนนี้คนมีสีที่รออยู่ในห้องพักโรงแรม
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในคืนเกิดเหตุก็เข้ามาผัวพันกับคดี
เพื่อจะป้องกันไม่ให้เรื่องถึงตัวเองค่ะ
บุคคลภายนอกเนี่ยคือคนที่คุณสันทนาบอกว่า
เป็นคนมีสีที่อยู่เบื้องหลังคดีนี้หรือเปล่า
เขาเกี่ยวข้องในเรื่องของ การนัดหมาย คือหลังจากแต่
หลังจากมีคดีแล้วนี่ก็ต้องทราบต้องเข้าใจนะ
มันก็เขาต้องเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยแน่
มันก็ถึงต้องพยายามที่จะตัดตอน
พยานหลักทำลายพยานหลักฐานในคดี
เพื่อให้พ้นตัวเขาเนี่ยพ้น
ไม่ใช่แค่การไปล่องเรือกินข้าวปกติ

คือตอนแรกเนี่ยซึ่งพอทราบข่าวผมก็เข้าใจว่ามันก็น่าจะใช่
เพราะว่าเป็นผู้ชายสามผู้หญิงสาม
แต่เมื่อค่อย เจาะข้อมูลลายตัวลายบุคคลไป
ใครมายังไงแบบไหนตรงนี้
ยิ่งไม่ใช่เข้าไปใหญ่นะกับข่าวที่ออกมา

ห้า คนนี้ ให้การ กับทางเจ้าหน้าที่ครับ
นั่นก็เป็นข้อมูลจากนายสันทนประยูณรัฐ
ก็เปิดประเด็นเอาไว้ให้ได้ตามกันต่อนะคะ
ส่วนบรรยากาศที่สพเมืองนนทบุรีเมื่อเช้า

หลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งแถลงข่าว
เรื่องของความคืบหน้าไปเมื่อวานนี้บอกว่า
ได้ติดต่อคุณกระติกเข้ามาให้ปากคำเกี่ยวกับคลิปสุดท้าย
ของคุณตังโมที่มีเสียงผู้ชายแทรกขึ้นมา
โดยจะมีการสอบปากคำคุณกติกว่า
เสียงผู้ชายในคลิปเนี่ยเป็นเสียงของใครนะคะ
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับรายงานว่า
คุณกระติกนั้นจะเข้ามาให้ปากคำในช่วงเวลาไหนวันไหน
ซึ่งถ้าประสานแล้วไม่มาก็คงต้องเป็นการออกหมายเรียกนะคะ

ก็ต้องจับตาดูทนายตั้มนะคะนายสิทธาเบี้ยบังเกิด

เพราะว่าทนายตั้มนี่เป็นบุคคลที่ทั้งห้าคนนี้ติดต่อไป
หลังจากที่เกิดเหตุคุณตังโมตกเรือในคืนวันนั้นค่ะ